เจ้าอใจที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตติดลมบนจริงนะคะ
ล่าสุดดิฉันไปเจอหนึ่งนักแสดงนะคะถือว่าแจ้งเกิดจากเรื่องนี้เลย
น้องซีนนะคะพัฒรากรค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่โดดเด่นมากคือเล่นเป็นแม่แก้ว
ลูกสาวคนโตของพ่อหมื่นกับแม่การะเกดนี่แหละค่ะ
น้องซีนเนี่ยค่ะคนเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะสบายสีม่วงนะคะ
น้องซีนเปิดใจว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นตัวเองห่มสบายใส่ชุดไทยเข้าฉากละครพรมลิขิตค่ะ
แล้วก็ดีใจมากที่ไปไหนมาไหนตอนนี้ใครก็เรียกแม่แก้วทั้งนั้นแล้วค่ะ
ที่สำคัญงานรุมมากงานพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์ติดต่อมาตั้งแต่ละครยังไม่ on นะคะ
เรียกว่าตอนนี้คือแม่แก้วฮอตมากจริงนะคะ
แล้วตัวจริงน้องคือบอกว่าจริงหนูไม่ได้เรียบร้อยเหมือนในละครนะคะ
ไม่ได้เป็นแม่แก้วตัวจริงน้องซีนก็คือแม่การะเกดนะคะ
เหมือนแบบลูกสาวคนเล็กด้วยเหมือนแม่ปลางด้วยเหมือนแม่ การะเกดด้วยนะคะ ค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ดีใจมากแล้วมันเกินความคาดหมายคือ
ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยนะคะที่แบบว่าละครยังไม่ออนแต่งงานอะ

ต่างมากหน้าตาหนูเรียบร้อยแต่อย่าให้ลุคภายนอกมันหลอกพี่ได้
ทุกคนจะพูดว่าซีนเหมือนแม่ปลาง
ใช่คือจะมีความสนมีความแซวคนอื่น
คือแม่แก้วอาจจะค่อนข้างแบบเก็บเนื้อเก็บตัว
ไม่ค่อยแบบอยากพูดคุยกับใครมากนอกจากคนที่เราสนิทจริง
แต่ซีน่ะคือคุยได้หมดเลยคือเป็นเหมือนแม่แก้วที่จะแบบว่า
Extrovert กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยเขาน่ารักโอ้โห

รักจริงๆนะคะน่ารักทั้งแบบว่าตัวจริงแล้วก็ในจอด้วยนะคะ ค่ะ